มีแม่ของหญิงสาววัยสิบแปดปีคนหนึ่ง
ที่ต้องบาดเจ็บเพราะว่าถูกตำรวจใช้ปืนสงครามยิงใส่นะครับ
จากการยิงผิดตัวในการจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
ได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าคู่กรณีที่เป็นตำรวจนั้น
ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือตามที่เคยตกลงกันไว้
เจาะประเด็นจากรายงานครับ ภาพบาดแผลฉกรรจ์ที่ขาซ้ายของนางสาวชนาการคงนะอายุ สิบแปด ปี หลังถูกตำรวจหน่วยหนึ่งใช้อาวุธปืนสงครามยิงที่ขาบาดเจ็บสาหัส เนื่องจากยิงพลาดเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะนี้เธอยังคงรักษาอาการบาดเจ็บ
โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาอำเภอเมืองกาญจนบุรี นางชาสุวรรณจงใจภักดีอายุ สี่สิบสอง ปีแม่ของเธอบอกว่า
หลังเกิดเหตุได้พูดคุยกับตำรวจที่ก่อเหตุ
ซึ่งยอมรับว่ายิงผิดตัวจริง
และได้ให้เงินเยียวยาเบื้องต้น สามหมื่น บาท
และกับการไม่แจ้งความดำเนินคดี
ยินยอมจ่ายค่ารักษาและเงินชดเชยให้ทั้งหมด
แต่เมื่อค่ารักษาแพงขึ้นรวมแล้วหนึ่งแสนกว่าบาท
ต้องกู้หนี้ยืมสินมารักษาลูกสาว
อีกทั้งลูกสาวต้องกลายเป็นคนพิการ
จึงต้องแจ้งความเพื่อทวงความยุติธรรม
นางสาวชนะการเล่าผ่านญาติว่า
เธอนั่งเล่นโทรศัพท์มาในรถยนต์สีบอลเงิน

เมื่อมาถึงกลางซอยโรงแรมสวนฝนระแวกแก่งเซียน
คนขับค่อยกลับรถตรงเวิ้ง
ซึ่งเป็นลานหินปนย่าริมถนนฝั่งขวา
คาดว่ากลุ่มตำรวจซุ่มอยู่ซอยทางลูกรัง

ตอนนั้นไม่รู้สึกตัวเลยว่าถูกยิง
กระทั่งกลับรถออกไปปากซอยถึงแยกไฟแดงเกือบแปดร้อยเมตร
จึงเห็นเลือดที่ขาจึงรู้ตัวว่าถูกยิง
ส่วนคนขับได้ขับรถจากจุดแยกไฟแดง
รู้ตัวว่าถูกยิงไปสักระยะแถวลาดย่า
แล้วจอดรถเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มานำตัวเธอส่งโรงพยาบาล

ชายคนนั้นหลบหนีไปไหนแล้ว
และไม่สามารถติดต่อได้กระทั่งปัจจุบัน
เมื่อบ่ายวันนี้พ่อและแม่ของนางสาวชนะการ
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
นางฉัดสุวรรณเปิดเผยว่าตอนนี้ไม่ได้รับความเป็น
หลังเจรจากับตำรวจคนที่ยิงล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
ตกลงกันว่าแม่จะขอเรียกค่ารักษาพยาบาลจำนวนสามล้านบาท
ซึ่งได้รับคำตอบว่าจะนำไปพิจารณา
แล้วก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย
ตอนนี้เธอทำใจไม่ได้รู้สึกเสียใจ
อยากให้ตำรวจออกมารับผิดชอบในสิ่งที่พูดและสิ่งที่ทำ
ดูแลค่ารักษาพยาบาลของลูกสาวด้วย
กลัวสุดขีดฝันร้ายตลอดร้องตลอดอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ได้สติจำใครไม่ได้เลย กลัวมากอยากให้เขาออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาทำที่เขาพูดไว้กับเราคือเขาพูดไว้ว่า คุณแม่ รักษาไปเลยนะ

ที่ศิริราชแล้วตอนนี้ก็คือผ่าตัดไปห้าครั้ง
ด้านพันตำรวจเอกธีรพงศ์ฤทธิ์จรูญผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
เปิดเผยว่าได้ส่งเรื่องไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แล้ว
ยอมรับว่าตำรวจที่ยิงใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ยิงจริง มียศสิบตำรวจโทจากสังกัดตำรวจตระเวนชายแดน
ยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจชุดภูธรเมืองกาญจนบุรีอย่างแน่นอน พร้อมแนะญาติสามารถส่งเรื่องไปยังกรมคุ้มครองสิทธิ์
เพื่อเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลของลูกสาวได้ จากนั้นพ่อและแม่ได้พาบรรดาสื่อมวลชน ไปดูจุดเกิดเหตุที่บริเวณซอยบ้านสวนฝน
ละแวกแก่งเซียน เมื่อสื่อมวลชนสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้น กลับไม่มีใครได้ยินเสียงปืนในวันที่เกิดเหตุ
ด้านทีมแพทย์เผยนางสาวชนาการยังมีแผลที่ขาซ้ายต้องใช้เหล็กยึดตรึงกระดูกมีอาการปวดแผลและปวดขา
รับยาแก้ปวดแบบมอร์ฟีนวันละหกเข็มคาดว่าจะใช้เวลารักษาไม่ต่ำกว่าหกเดือน
รวมถึงมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดและกระดูกข้อเท้าทำให้มีปัญหาในการเดิน
จะต้องใช้เครื่องช่วยพยุงเดินแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะหายเป็นปกติหรือไม่
เนื่องจากต้องรอประเมินบาดแผลและการติดของกระดูกอีกครั้ง วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน